ครับมีหญิงสาวชาวไทยสามคน
ถูกช่วยเหลือจนพ้นขุมนรกมาได้นะครับ
ถูกหลอกไปทำงานที่ทางฝั่งเมียนมาติดกับแถวจีน

ชายแดนเมียนมากับจีนนะครับเมืองล็อกกิ่งนะฮะ

แล้วก็เสพยาเสพติดด้วย

นี่พ่อนะฮะมารอรับลูกสาวสองคนนะครับ

ลูกสาวสองคนนี่ถูกหลอกไปนะฮะ

ความจริงน้องเขาบอกว่าเขาถูกหลอกไปเนี่ยห้าคน
แต่ตอนนี้ช่วยกลับมาได้สามนะครับ

นี่ฮะทางคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
แล้วก็หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สองก็กำลังผาเมือง
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายด้วยตมเชียงรายด้วย
ทางพมจังหวัดเชียงรายด้วยฝ่ายปกครองด้วยนะครับ
ไปร่วมกันรับตัวหญิงสาวสองคนนะฮะ
ที่จุดผ่านแดนถาวรไทยเมียนมา
สะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

เป็นเขตปกครองพิเศษของว้าแดงที่ชายแดนเมียนมาจีนนะครับ
แต่วันนี้ช่วยเหลือมาได้สามคนนะครับ

เพราะว่ามีลูกสาวสองคนนะครับที่ช่วยเหลือกลับมาได้
เป็นบทเรียนนะพวกนะ พ่อบอกว่าลูกสาวสองคนเนี่ยคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
ถูกเพื่อนนะชักชวนไปทำงานที่เมียนมา
ไปกับเพื่อนอีกคนนึงนะฮะ คือเป็นสามคนด้วยกันนะครับ
จากนั้นยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ยเดินทางออกทางช่องทางธรรมชาติ
เพื่อจะไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แล้วขาดการติดต่อไปนานเดือนกว่า

คือลูกเนี่ยแอบหาทางติดต่อมาหาพ่อขอให้ช่วยเหลือหน่อย
แล้วก็เล่าว่าถูกหลอกไปค้าประเวณีถูกบังคับให้เสพยาเสพติดด้วย
พ่อของหญิงสาวที่ถูกหลอกไปก็เลยฝากเตือนนะครับ
ใครที่หวังจะไปทำงานได้เงินเยอะนะหรือว่าไปขุดทองแถวฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
นี่เขาบอกไปทำงานที่นู่นแล้วจะได้เงินดีสุดท้ายถูกหลอกไปค้าประเวณี
ค่ะ ถูกบังคับให้เสพยาเสพติด กว่าจะแอบหาทางส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ
จากพ่อประสานเจ้าหน้าที่กว่าจะช่วยกันได้เนี่ยแทบตายนะฮะ
กว่าจะพ้นขุมนรกมาได้ วันนี้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
นะครับได้คุยกับหญิงสาวทั้งสามคนที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะ
เธอให้ดูนะฮะพวกข้อความพวกภาพต่างที่ส่งมาขอความ
ช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่นี่นะครับ คือทั้งสามคนเนี่ยบอกว่ามี
เอเย่นคนไทยคนหนึ่งที่ชื่อแนนนะที่รู้จักกัน ทักแชทมาชัก
ชวนไปทำงานฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน บอกว่าจะได้เงินเนี่ยโอ้โห วันละ
ห้าหมื่น วันละห้าหมื่น วันละเหรอคะ งานอะไรจะเงินดีขนาด
นั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยพวกเธอยอม
รับว่า เห็นว่ารายได้เยอะเงินดีก็เลยตอบตกลง นะฮะ แล้ว
นี่ฮะ เอาคือเอาจุดเริ่มต้นก่อนนะเอาจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ
คือพอเธอเห็นว่ารายได้เยอะเนี่ยเธอก็ตอบตกลงนะครับ
จากนั้นเอเย่นเนี่ยได้ซื้อตัวเครื่องบินให้นั่งเครื่องบินมา
ลงที่เชียงใหม่ แล้วก็พาเดินเท้าออกไปชายแดนทางอำเภอ
เชียงดาว แล้วก็ต่อรถจักรยานยนต์รถตู้อีกใช้เวลาเดินทาง
เนี่ยห้าวัน ค่ะ จนไปถึงแถวแถวชายแดนเมียนมากับจีนที่เป็น
ปกครองพิเศษของเขานะฮะเธอบอกเมืองล็อกกินเล้าไก่อะไร
พวกนี้นะครับพอไปถึงไปเจอนายหน้านะเป็นนายจ้างคนไทย
จากที่เป็นเอเย่นที่ชื่อแนนติดต่อนะพอไปถึงจุดตรงนั้น
เนี่ยฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้ว เจอนายจ้างคนไทยชื่อโม ไปถึง
ยังไม่ทันทำงานเลยไอ้รายได้วันละห้าหมื่นอะค่ะโมบอกนี่เป็น
หนี้คนละเก้าหมื่นแล้วนะ เป็นค่าใช้จ่ายในการพามาทำงานต่าง
แดนนี่แหละ แถมยังหาว่าพวกเธอเนี่ยไม่ตรงปกไม่ นั่นไง
สวยเหมือนกับปกหรือว่ารูปที่เขาส่งมาให้เลยว่าจะพามาทำ
งาน แล้วบังคับให้เสพยาเสพติดก็ยังไม่ยอมเสพอีก สุด ค่ะ
ท้ายโมเนี่ยเขาบอกเขาไม่เอาไว้แล้วเขาขายต่อให้กับ
เอเย่นอีกอีกเจ้าหนึ่ง นะแล้วขายต่อไปอีกเจ้าหนึ่งเอาเป็นว่า ไป
ไปมาพวกเธอเนี่ยบอก มีหนี้คนละสองแสนห้า ยังไม่ทันทำอะไร ค่ะ
เลยจากนั้นนายจ้างเนี่ยบังคับให้เธอค้าประเวณีบังคับให้
เสพยาเสพติดถ้าไม่ทำก็ถูกทำร้ายถูกลงโทษถูกทรมาน
ไม่ให้กินข้าวอะไรพวกนี้ด้วยนี่นะฮะ แล้วก็หนีไม่ได้ด้วย
เพราะว่าเธอบอกนะมีคนที่แต่งตัวเหมือนกับทหารทั้งจีน
เมียนมาเนี่ยมาคุมอยู่หน้าห้องไม่ให้หนี
ประมาณเดือนนึงได้ไหมที่เป็นหนี้คนละสองแสนห้า ไปถึง
แค่สามวันก็เป็นหนี้แล้วค่ะคือแค่เจอหน้าเขาแล้วทำงาน
ให้เขาไม่ได้ก็ใช่ ใช่ สองแสนห้า ไปถึงที่นี่เก้าหมื่น เสร็จแล้ว ใช่ค่ะ
เขาเขาเช็คเขาบอกว่าไม่ผ่านก็ขายต่อ ใช่ ขายต่อ
เป็นหนี้เพิ่ม ค่ะ ขายต่อ สองแสนห้า
คนนี้ก็เพิ่มค่าหัวไปขายต่อนี้เขาเพิ่มค่าหัวไปอีก ใช่ค่ะ เรานี่โดนขายต่อสองครั้งใช่ไหมคะ เธอก็เลยหาทางนะฮะคือโชคดี
มากหาทางจนวันหนึ่งเนี่ยสามารถ หลบออกมาแล้วก็ส่งข้อความ
มาขอความช่วยเหลือจากพ่อ พ่อก็ประสานเจ้าหน้าที่มาถึง
ทางมูลนิธิปวีนา แล้วก็มีการวีดีโอคอลมาขอความช่วยเหลือเนี่ยฮะ
วันนั้นที่เขาก็เรียกเจ้าหน้าที่มากันเพื่อวางแผนในการไปช่วย

ก็ร่วมมือกันหลายฝ่ายนะครับ
แล้วนี่พอหลบหนีแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ในการรับตัว
แล้วก็ช่วยเหลือกลับมาเมืองไทยได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ส่งข้อความมาขู่ บอกอย่าให้เจอที่ไทยนะ เดี๋ยวดูว่าใครจะแน่ หาโอ้โห
หลบตีนให้มิตรที่ไทย โอ้โห ตำรวจ บอกมันอย่าให้กูเจอที่นี่
เนี่ยคือเขาคุยผ่านเพื่อนอีกคนนึง กุญแจมือในมือตำรวจน่าจะสั่นแล้วนะคะเนี่ย
หลังจากรู้ว่าน้องทั้งสามคนเขาหนีมาได้แล้ว ส่งข้อความไปหาเพื่อนน้องเขา
ถามว่ามันอยู่ไหนแล้วมันอะไรยังไงกันอย่าให้เจอที่ไทยนะ นี่ครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
คือทางคุณปวีนาบอกว่าจะพาผู้เสียหายทั้งสามคนไปหาบิ๊กโจ๊กนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ขยายผลติดตามคนที่เป็นเอเย่นพาหญิงสาวชาวไทยหรือพาคนไทยหลอกว่าจะไปทำงานที่ฝั่งเมียนมา ค่ะ
ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายว่าจะได้รายได้ดีแล้วก็หลอกเข้าไปค้าประเวณี ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ขยายผลแล้วก็จับกลุ่มให้หมดเลยแต่ที่สำคัญคือน้องสามคนที่มาได้แล้ว
เขาบอกล็อตนี้เขาถูกหลอกไปห้าคน อายุเพิ่งสิบหกกับสิบเจ็ด สองคนนั้น ยังเหลืออีกสอง
เพิ่งสิบหกกับสิบเจ็ดนะฮะถูกหลอกเหมือนกันเด๊ะเลย อ่า ค่ะอืม
แต่ตามรายงานล่าสุดบอกว่าทหารเมียนมาได้รับการประสานจากทางไทยเนี่ย
ไปช่วยน้องสองคนมาแล้วค่ะอยู่ในระหว่างการพาตัวกลับมาฝั่งไทยอืม